สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ คุณผู้ชมคะพายุฤดูร้อนที่เข้ามาดับร้อนบรรเทาแล้งในครั้งนี้นะคะ ได้หอบนำลมกระโชกแรงค่ะ แล้วก็ฝนที่ตกหนักรวมไปถึงลูกเห็บด้วยคุณผู้ชม ตามมาด้วยฟ้าผ่านะคะ โดยคาดว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่มีฝนตกมากที่สุดค่ะ ไปตรวจสอบพื้น
ที่ต้องเฝ้าระวังกันค่ะคุณผู้ชม วันที่ สองถึงสาม มีนาคมนะคะ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ภาคเหนือตั้งแต่จังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์และตากค่ะ ขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะ ต้องเฝ้าระวังหลายจังหวัดคุณผู้ชม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย

เลยคุณผู้ชมเป็นกำแพงสูงขึ้นแบบนี้นะคะซึ่งเมฆที่ทอดตัวยาวแบบนี้เกิดจากการหมุนเวียนของอากาศคุณผู้ชมอากาศร้อนเนี่ยหมุนเวียนลงมาในขณะที่อากาศเย็นเนี่ยหมุนเวียนขึ้นไปทำให้เกิดเป็นเมฆทอดตัวยาวครึ้มแบบนี้ค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ